คุณผู้ชมฮะนี่ถนนซุดฮะไม่ได้ซุดแค่เมตรสองเมตร
ชาวบ้านมาชี้จุดให้นักข่าวดูเลยว่ามันซุดแบบไหน

มันซุดยาวเป็นสิบสิบเมตรแบบนี้เลย

ใช่ฮะแล้วซุดแบบนี้ใครจะใช้ถนนนี้ได้
ใช้เข้าไปอันตรายแน่นอนนะครับ
พื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลบ้านแป้งอำเภอบางปะอินนะฮะ

พื้นถนนยุบฮะแยกตัวนี่เราบินโดรนให้เห็นเลยนะฮะ
ดูสิมันแยกตัวจากฝั่งนู้นมาอีกฝั่งหนึ่งเลย
เรียกว่าใช้การไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับ
ถ้ารถยนต์มาถ้ามอเตอร์ไซค์มาคนเดินก็อันตรายแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำป้ายสัญญาณเตือนแจ้งให้หลีกเลี่ยงเส้นทางมาติดตั้งเอาไว้
พร้อมจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านหลีกเลี่ยงตรงนี้
เอาปี๊ดใช้เส้นทางอื่นก่อนครับอันนี้ถนนพังถนนซุดครับ
ทีนี้ทีมข่าวไปถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โหนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มันซุดนะ
ทำมาแล้วครั้งก่อนที่มันซุดซ่อมมาแล้วรอบนึงนะ
คราวนี้มันซุดหนักเลยแยกตัวออกจากกันเลยเชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากอะไรรู้ไหมฮะ
รถบรรทุกดินเนี่ยวิ่งทั้งวันทั้งคืนมันทำให้ถนนซุดแบบนี้นะครับ
แต่หน่วยงานบอกเออสงสัยน้ำข้างมันแห้งคุณเห็นไหม
มันมีคูน้ำมันมีแหล่งน้ำน้ำแห้งถนนมันเลยซุด
แต่ชาวบ้านบอกรถดินแน่เพราะบรรทุกหนักมานะครับ
พังกี่ครั้งแล้วเส้นนี้ สองเที่ยวเปล่าวะสองเที่ยวเนอะ นี่ครับชาวบ้านบอก

แต่ผู้สื่อข่าวสอบถามกับกำนันตำบลบ้านแป้งนะฮะ
กำนันบอกว่าถนนเส้นนี้ผู้รับผิดชอบมีสองหน่วยงาน
ก็คือทางหลวงชนบทกับกรมชมธานนะครับ
แต่ในช่วงหลักกิโลเมตรที่หกที่เกิดการซุดตัวเนี่ย
อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชมประธาน

แต่มีการซ่อมแซมแล้วก็ยกระดับพื้นถนนให้สูงขึ้น

ถ้าอยู่ในประกันเดี๋ยวเขาคงมาซ่อมต่อนะฮะ

อย่างที่บอกไปน้ำในคลองข้างมันแห้งนะครับ
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมช่วงเย็นเนี่ย
เริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วว่าถนนมีรอยแตกร้าวนิดหน่อย
จากนั้นช่วงเช้าของเมื่อวานเริ่มแตกใหญ่เลย
แล้วก็ซุดตัวลงมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ทำให้ไม่สามารถใช้เส้นทางจุดนี้ได้นะครับ
เรื่องต้นมีรายงานนะครับว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
กรมชมประธานพร้อมด้วยกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
นำเครื่องจักรลงพื้นที่เร่งซ่อมแซมพื้นถนน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ

เราก็นำเสนอสะท้อนเรื่องราวทุกชาวบ้านให้หน่วยงานได้รับทราบกันนะครับ